หลายคนที่สงสัยว่าการจ่ายเงินเยียวยาเนี่ยนะฮะเขาจ่ายกันจริงหรือเปล่า
กรณีที่มีผู้เสียชีวิตจาก วัคซีนโควิดสิบเก้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ก็มีการจ่ายแล้วนะครับสปสชเนี่ย
เงินเยียวยาสี่แสนบาทนะครับให้กับทายาทของผู้เสียชีวิต
หลังจากเข้ารับวัคซีนโควิดสิบเก้าซึ่งถือเป็นคนแรกนะครับ
ที่เสียชีวิตที่ได้รับอนุมัติเงินเยียวยาครับ สปสชเขตสี่นะครับ ค่ะ
จ่ายเงินช่วยเหลือให้กับลูกชายของนายสมชายม่วงวังอายุห้าสิบปีครับ
เป็นผู้เสียชีวิตซึ่งฉีดวัคซีนไปที่จังหวัดปฐุมธานีท่านเกิดแน่นหน้าอกฮะ
จากนั้นก็เสียชีวิตหลังจากได้รับวัคซีนไปห้าวันได้ไปสี่แสนบาท
แต่ผมไม่อยากให้ใครได้เลยนะฮะ นายสถาพรม่วงวังลูกชายของนายสมชายเนี่ย
เล่าบอกว่าเขาเนี่ยนะติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของพ่อนะครับ
จึงร้องเรียนไปทางสจจปฐุมธานีแล้วก็นะฮะเรียกร้องขอเงินเยียวยา
เพื่อจะเอามาดูแลปู่กับย่าที่อายุก็มากนะครับมีโรคประจำตัวต้องไปโรงพยาบาลทุกเดือน
เพราะพ่อคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านนะฮะ
ได้เงินเยียวยาเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองขณะที่นายสมศักดิ์ม่วงวังนะครับ
พ่อของผู้เสียชีวิตรู้สึกดีใจนะครับที่ได้รับความเป็นธรรม
แต่ถ้าเป็นไปได้อยากอยากได้ลูกกลับคืนมามากกว่า

ปัจจุบันพ่อบอกปล่อยเอาไว้แบบนั้นแหละ
เพราะว่าเวลาคิดถึงลูกนะ
ก็จะมานอนเล่นที่นอนของลูก
แล้วก็มองภาพถ่ายหน้าศพ
ที่เอามาติดไว้ที่เสาครับคุณผู้ชมครับ

เหรอ ก็ไว้อย่างเดิมนะ
ก็คิดถึงก็มานอนมองรูปเขา
พอมานอนตรงนี้นะเว้ย ไปพูดไปพูดมาน้ำตามันไหลอีกเลย
ไม่กล้าพูดมา ก็ยังคิดถึงอยู่นะ โอ้โหอะไรไม่เกินนะครับ
เพราะเขาเป็นเสาหลักเราใช่ไหมใช่

คุณผู้ชมมาฟังหลักเกณฑ์อีกสักครั้งหนึ่ง
สำหรับการพิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือ

คนที่สงสัยนะเอาแค่สงสัยเลย
ถ้าท่านสงสัยว่าท่านได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนนะ
ไปยื่นคำร้องได้ทันที
ไม่ต้องรอผลตรวจผลพิสูจน์อะไร
แล้วเมื่อพิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือไปแล้วนะครับ
ภายหลังพอพิสูจน์ว่าอ้าว
การตายการเสียชีวิตไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนเนี่ยจะไม่มีการเรียกเงินคืนแต่อย่างใดนะครับวันนี้ย้ำให้ฟังกันอีกทีหนึ่งขณะนี้นะครับมีผู้ยื่นเรื่องเข้ามาที่สปสช.แล้วสองร้อยหกสิบรายนะครับจ่ายเงินเยียวยา
ไปแล้วหนึ่งร้อยหกสิบสองรายส่วนใหญ่มีอาการชาหลังฉีดยาครับ
ค่ะนี่ก็ถือเป็นรายแรกนะคะที่คุณณัฐพงศ์ได้เล่าไป
แล้วสี่แสนนี่ก็คือพิจารณาจากความเหมาะสม
เพราะว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนะครับ
เป็นรายแรกเลยที่มีการจ่ายชดเชยตรงนี้นะคะ